หลายพื้นที่ก็ฝนตกหนักนะครับในบ้านเราตอนนี้นะครับ

ว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ไปดูสถานการณ์น้ำที่กาลสินก่อนนะครับ
สถานการณ์น้ำในพื้นที่ที่ติดกับเทือกเขาภูพานที่จังหวัดกรสิน
พบว่าฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ประกอบกับมีมวลน้ำจากห้วยยางจังหวัดสกลนคร

ทำให้น้ำยังคงท่วมถนนสายโพนสว่าง

แต่ว่าช่วงเช้าพบว่าสูงขึ้นอีกประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับ
กระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวแล้วก็มีสีขุ่นด้วย
มีแนวโน้มที่ระดับน้ำจะท่วมสูงขึ้นอีก

เจ้าหน้าที่จะปิดกั้นเส้นทางน้ำ
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ

ลำพยังตอนบนรวมถึงลำห้วยต่าง
มีปริมาณน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เอิดท่วมพื้นที่นาข้าวของชาวบ้านทั้งสองอำเภอ
ได้รับความเสียหายไปเกือบ สองพัน ไร่แล้วนะครับ
ว่าระดับน้ำจะยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ให้เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ

ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะคะ

เดี๋ยวเหลืออีกสิบสี่เซนติเมตรจะเข้าสู่ระดับวิกฤตแล้ว
ถ้าวิกฤตเนี่ยน้ำก็จะล้นเข้าท่วมพื้นที่ที่
เป็นพื้นที่รุ่มรวมถึงในตัวเมืองด้วยนะคะ
นายภัยทูลรักประเทศผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร
ก็เลยออกมาประกาศเตือนพ่อค้าแม่ค้าตลาดอินโดจีนชั้นใต้ดิน
ต้องเร่งขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็ทางอำเภอที่มีพื้นที่ติดลำน้ำโขง
ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ ซอยศรีประเสริฐ สาม สี่ ชุมชนดอนมุกดา ตำบลศรีบุญเรือง เขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร ตอนนี้น้ำมาแล้วท่วมบ้านแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยขนย้ายเข้า

ไปที่สกลนครนะครับนายอาคม
เติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนะครับ

เนื่องจากเมื่อปีที่แล้วสนามบินสกลนคร

ส่วนปีนี้ภาพรวมปริมาณน้ำที่เข้าสนามบิน

ทั้งน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น

น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
แต่ว่าทางจังหวัดก็เตรียมมาตรการในการ

ตั้งแต่ปีที่แล้วนั้นก็มีการขุดลอกนะครับ
ก็ขุดลอกสองข้างรันเวย์นะครับ
แล้วก็ทางทางน้ำออกนะครับ

อันนี้ก็ได้ทำไปล่วงหน้าแล้วแล้วก็
ขณะนี้ก็คอยเฝ้าระวังระดับน้ำ

ระดับน้ำภายในสนามบินนะครับ
ส่วนที่หนองคายนะคะวันนี้เนี่ย
สถานการณ์น้ำโขงที่มีการวัดได้นะคะ
อยู่ที่เก้าเมตรหกสิบสองเซนติเมตร
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานตอนเช้า

สองเมตรห้าสิบแปดเซนติเมตรนะคะซึ่งระดับน้ำลดลงจากสัปดาห์ที่ผ่านมาที่แตะระดับสิบเมตร
ถือว่าสัปดาห์นี้ลดลงเล็กน้อย
ผู้ว่าราชการจังหวัดน้องคายผู้ว่ารณชัยจิตวิเศษก็เลยบอกว่า
สถานการณ์น้ำโขงในช่วงนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าระดับน้ำยังผันผวนอยู่ขึ้นลงยังผันผวนแล้วก็ไหลเชี่ยวด้วย
กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางท้องถิ่นเฝ้าระวัง
ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะรอฟังประกาศจากทางจังหวัด
ถ้าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนถึงประมาณ สิบเอ็ด เมตรเนี่ยวิกฤตละอันนี้
ต้องระวังแล้วนะคะ ตอนนี้ เก้า เมตร หกสิบสอง เซนติเมตรอยู่